ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
นอกจากการเฝ้าระวังพื้นที่อยู่อาศัยบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรแล้วนะคะ
ที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับน้ำท่วมขัง
ตอนนี้นะคะน้ำบางส่วนจากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
เอ่อล้นเข้าท่วมบางส่วนของวัดท่าการร้องในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะคะ
ซึ่งทางวัดเองต้องทำแนวป้องกันน้ำเพิ่มเติม
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าสัปดาห์นี้จะมีฝนตกลงมาเพิ่มนะคะ
แล้วก็จะมีน้ำระลอกใหม่เพิ่มเติมเข้ามาด้วย
ติดตามรายละเอียดจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ครับผมพื้นที่วัดท่ากระร้องนะครับตำบลบ้านป้อม
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจุดที่ผมยืนรายงานอยู่นี้
นะครับปริมาณน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็เริ่ม
ล้นตลิ่งเข้าบริเวณวัดแล้วนะครับแต่ว่าทางวัดเอง
ก็ได้เตรียมแผนรับมือสถานการณ์ด้วยการทำแนวป้องกัน

กระสอบทรายนะครับระยะทางยาวสองร้อยเมตรนะครับที่ทาง
วัดท่ากระร้องนะครับตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรี
ยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้ทำขึ้นมา
ตั้งแต่เมื่อสองวันที่ผ่านมาเพื่อป้องกันน้ำเข้าท่วม
พื้นที่หลังระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพญายังคงอยู่ในระดับ
สูงนะครับและอาจเพิ่มขึ้นอีกหากมีฝนตกชุกในวันที่
สิบสี่ถึงสิบเจ็ดตุลาคมนี้ตามที่กรมชลประทานแจ้ง
เตือนไว้นะครับนายพิพัฒน์พิกุลขาวเจ้าที่วัดท่ากระร้อง
นะครับบอกว่าน้ำริมตลิ่งหน้าวัดนะครับเพิ่มขึ้น
ทุกวันวันละสิบเซนติเมตรทางวัดจึงได้เตรียม
มือสถานการณ์ด้วยการเทปูนทำแนวป้องกันให้สูงเพิ่ม
ขึ้นอีกหกสิบเซนติเมตรนะครับตลอดแนวความยาวร้อยห้า
เมตรพร้อมกับวางแนวกระสอบทรายด้านทิศตะวันตกและทิศ
ตะวันออกสูงอีกหนึ่งเมตรพร้อมติดตั้งเครื่องสูบ
น้ำซึมนะครับอีกสามจุดภายในบริเวณวัดเพื่อระบาย
น้ำขังหากมีฝนตกลงมาหนักอีกครับ ก็ทางวัดได้
เรียงกระสอบทรายนะครับบริเวณรอบวัดเนี่ยประมาณหมื่นกว่ากระสอบนะครับแล้วก็แนวริมตลิ่งนะครับได้เทปูนสูงประมาณหกสิบเซนนะครับเพื่อที่จะ บล็อกให้สูงกว่าเดิมอีกนะครับใช้หลวงพ่อจะใช้เกณฑ์ประมาณปีห้าสี่เป็นเกณฑ์นะครับเพื่อป้องกันน้ำในครั้งนี้นะครับแล้วก็จะจัดเวรยามตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงดูดูแลตรงนี้นะครับเตรียมความพร้อมทุกอย่าง
ทรายเตรียม ทุกอย่างไว้พร้อมแล้วครับคิดว่ารับมือไหวแน่นอนครับ ส่วนตลาดน้ำภายในวัดนะครับพื้นที่บางส่วนถูกน้ำเข้าท่วมแล้ว
เช่นกันนะครับทางเจ้าวาดวัดท่ากระร้องนะครับ
เกรงว่านักท่องเที่ยวจะได้รับอันตรายหากมีน้ำเข้าท่วมสูงมากกว่านี้
จึงสั่งปิดตลาดน้ำชั่วคราวนะครับจากที่เปิดขายทุกวัน
แต่หากน้ำลดลงก็จะเปิดให้บริการตามปกตินะครับ
แต่นักท่องเที่ยวที่จะต้องเดินทางมาเที่ยวมากราบไหว้หลวงพ่อยิ้มนะครับ
ก็ยังสามารถเดินทางมาได้ตามปกติเช่นกันครับ ครับและหากปริมาณน้ำที่จะตก
ที่ฝนจะตกในช่วงไม่กี่วันนี้นะครับตามที่กรมชนประทานคาดการณ์ไว้
ไม่มากนะครับทางวัดเองก็เชื่อว่าแนวป้องกันน้ำทั้งหมดนะครับ
ก็จะสามารถรองรับสถานการณ์น้ำได้นะครับแต่ว่าทางวัดเองก็ได้เตรียมเจ้าที่อีกสี่สิบคนครับ
เพื่อเฝ้าสังเกตสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดด้วยครับพยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดท่ากระร้องพระนครศรีอยุธยาครับ